นี่จะบอกว่าอย่าว่าแต่เรื่องนี้เลยเร็วนี้จะมีใครดูนะ

ชอบจังเลยพูดจาอะไรอย่างนี้ นักร้องที่ไหน

เขียนเขียนเขียน เขียนเขียนเขียนเร็วพี่หนุ่มเขียนหน่อยนะเอา เลิกกัน

อายุรุ่นไหนอายุรุ่นไหนรุ่นพวกเราหรือว่ารุ่นเด็ก

วลาดพร้าว อย่ามานี่ไหนๆก็บอกมาแล้วอะ ไม่ต้องบอกไม่บอกไม่บอก

เขาก็แยกกันไม่ค่อยมีข่าวคู่กันนานแล้วนะ

จะไปบอกไม่ถูกว่าฟังมาจากข่าวใส่ไข่